คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
น่าสงสารมากนะครับอายุเพิ่งยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะครับ
เรียนอยู่ชั้นปวสสองช่างไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี
ระหว่างที่เรียนหนังสือเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาแยกทางกันนะ
อยู่กับคุณยายก็ทำงานพิเศษนะครับ
ส่วนใหญ่ก็คือรับจ้างไปทำพลุอะไรพวกนี้
ล่าสุดเนี่ยไปช่วยนายจ้างที่เขาแสดงพลุดอกไม้ไฟอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วน้องก็มีหน้าที่ในการทดสอบพลุจุดพลุ
กันเนี่ยนะเพื่อจะหาเงินส่งตัวเองเรียนด้วยนะครับ
พลุดอกไม้ไฟลูกหนึ่งที่เด็กหนุ่มคนนี้ ไปทำการจุดเนี่ยนะ มันแตกแล้วก็ระเบิดฮะ
ค่ะ ใส่ทั้งตัวเลยนะดินระเบิดเนี่ยแพทย์ต้องตัดขาทั้งสองข้าง
และตัดแขนซ้ายทิ้ง เพื่อรักษาชีวิต ตอนนี้เหลือแขนขวาข้างเดียวนะฮะ
เด็กหนุ่มคนนี้ชื่อนายจิระพงศ์ยินดีอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เรียนอยู่ปวสสองแผนกช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี
แต่ทีนี้คุณยายบอกว่า หลานชายที่ชื่อเล่นชื่อยิ้วเนี่ยนะ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับต้องกลายเป็นคนพิการ
แต่ยังไม่มีใครมารับผิดชอบดูแลเลยเหตุการณ์ผ่านมาสิบหกวันแล้ว
นายจ้างที่พาไปทำงานด้วยยังไม่มาเยี่ยมไม่มาดูแลเลย
ภาวนาให้น้องถ้ามีปฏิหารให้ฟื้นขึ้นมา
ถึงสภาพจะเป็นยังไงยายก็รับได้
ขอให้มีชีวิตอยู่อย่างเดียวเราอยากจะให้เขาฟื้นอย่างเดียว

รอมาสิบหกวันแล้วเนี่ยวันนี้ ยายมาทุกวัน
คุณยายชื่อคุณยายสุขฟ้านะฮะอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ
บอกว่าหลานชายตอนนี้ยังอยู่ที่ห้องไอซียูโรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ไปทำงานหารายได้ช่วงปิดเทอมเมื่อห้าพฤษภาคม
ค่ะจะเอาไว้เรียนช่วงเปิดเทอมนี่แหละปกติหลานชาย
ก็จะออกไปทำงานหาเงินส่งเสียตัวเองเรียนเพราะว่าพ่อกับแม่แยกทางกัน
ก็อาศัยอยู่กับยายยายก็แก่แล้วอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ
ทำงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างนะฮะหรือไปรับจ้างจุดพลุ
ตามงานแสดงพลุต่างที่ผ่านมาก็เคยห้ามไม่ให้หลานไปทำนะ
ไอ้พวกรับจุดพลุทดสอบพลุแสดงพลุอะไรพวกนี้
ค่ะกลัวจะเกิดอันตรายครั้งล่าสุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ห้าพฤษภาคมตอนเย็นที่หลานไปแล้วก็พลุระเบิดใส่
ต้องตัดขาทิ้งสองข้างตัดแขนซ้ายทิ้งไปด้วยเนี่ย
หลานไม่บอกยายนะ คงไม่กล้าบอกบอกแค่ว่าจะออกไปทำงาน
แล้วก็ยังให้สัญญาอยู่เลยว่าเดี๋ยวเรียนจบหนูจะเลี้ยง
แล้วก็ดูแลยายเองค่ะแต่ต้องกลายมาเป็นแบบนี้
เขาไปทำแต่เรื่องไฟฟ้าเรื่องนี้เขาไม่ได้ทำมานานแล้ว
ห้าปีแล้ว แต่งวดนี้ไปไม่บอกยายเลย
พอบอกยายก็จะไม่ให้ไปจะไปหาค่าเทอม
เรียนเรียนเขาบอกงั้นไปหาตังค์ก่อนเขาบอกว่า
เหนื่อยไหมยายทนทนอีกปีเดียวนะยายเดี๋ยวหนูจบหนูเลี้ยงยายเอง
บอกทุกวัน คุณแม่ของ น้องยิ้วนะครับ
ชื่อว่านางอรนุษย์บอกว่าครอบครัวมา
โดยคนที่ว่าจ้างน้องยิ้วมาบอกกับยายว่าหลานชายถูกพลุระเบิดใส่
ตอนที่ไปทดสอบพลุก่อนที่จะเอาไปแสดงโชว์ที่ชนบุรี
ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมไม่บอกตั้งแต่วันเกิดเหตุทั้งที่บ้านก็อยู่ตรงข้ามกันแค่นั้น
เองค่ะ เพื่อนเขาก็บอกว่าไปกันสองคน ไปกับน้องนี่แหละขี่มอเตอร์ไซค์พากันไป
แล้วก็เข้าไปในป่าเนอะเราก็ยังไม่ได้ไปที่เกิดเหตุหรอก
เขาบอกว่าเป็นป้าแล้วก็ทีนี้น้องก็เดินเข้าไปก่อน
เขาก็เดินตามหลังไปบอกว่าปวดฉี่แวะฉี่ก่อน
ให้น้องเดินเข้าไปแล้วพอเดินไปถึงน้องก็บึ้มแล้ว
เขาพูดอย่างนี้แล้วพอนั้นเขาก็ตกตะลึงก็เห็นน้อง

ด้านในแพทย์กิติอินทราสุขพรรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะวันที่รับตัวน้องยิ้วมา
โอ้โหบาดแผลเนี่ยเป็นแผลชะกันตามตัวหลายจุดมาก
ทางโรงพยาบาลผ่าตัดไปสามครั้งอะค่ะก็เลยจำเป็นต้องตัดขาทั้งสองข้างและแขนซ้าย
เพื่อรักษาชีวิตน้องยิ้วเอาไว้แต่ตอนนี้อาการยังคงทรงตัวอยู่นะคะ
หลังจากที่รับมาตั้งแต่วันที่ห้าเนี่ย
แล้วก็คนไข้อาการสุดลงในวันที่ที่หกเช้ามืดนะวันที่เจ็ดนั้น
คนไข้ก็ยังไม่รู้ตัว แล้วก็มีภาวะ เรื่องการหายใจ
เรื่องการติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็สมองก็อาจจะมีการกระทบกระเทือน
ขาดออกซิเจนบางส่วน ก็เลยยังไม่ตื่นมันเละ
เขาก็เลยมีการตัด ตัดขาไปตัดเท้าไปก่อน สองข้าง
แล้วตอนหลังพอแผลแผลไม่ดีเขาก็ตัดเพิ่ม
ขาขวานี่ตัดใต้เข่า ส่วนขาซ้ายก็ตัดขึ้นมาอีก ก็
ก็ตามการรักษาพยายามเก็บให้ให้มากที่สุด
แต่ถ้ามีการติดเชื้อเพิ่มเนื้อตายเพิ่มเราก็ตัดเพิ่ม
โอ้โห น่าสงสารมากนะคะ
ฟังแล้วก็เห็นใจจริง
ค่ะทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะ
ญาติของน้องยิ้วบอกว่าตำรวจทำงานช้าเกินไปหรือเปล่า
เพราะว่าเนี่ยสิบหกวันแล้วยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ในจ้างที่ว่าจ้างให้น้องยิ้วไปจุดพลุก็ยังไม่ได้มาช่วยเหลืออะไร
ทำให้นายชวัลลักษณ์รักชุมเจ้าของเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเอิร์ธเอิร์ธนะนะคะ
เขาโพสต์เรื่องนี้ค่ะเพราะว่าคนโพสต์เขาบอกว่าสงสารมาก
แล้วก็น้องยิ้วเนี่ยเป็นเด็กดีมากเป็นเด็กกระตันยูด้วย
เนื่องจากว่าทางน้องนรงค์เนี่ยครับเป็นรุ่นน้องโทรปรึกษาว่า
พี่หลานผมขาขาดหมดแขนขาดหมดทำยังไง
ไม่มีคนเยียวยาคนไม่มีคนมาช่วยเหลือเลย
แล้วน้องจะเรียนจบในปีที่ถึงเนี่ยได้งานแล้ว
ก็ด้วยความสงสารก็ไม่คิดอะไร
หัวโพสต์นะครับขึ้นว่าชาวกาญจนบุรี
คนละยี่สิบบาทห้าสิบบาท
ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ให้ใครเข้ามาแบบว่าเป็นดราม่าอะไร
ต้องการแค่นี้เพราะว่าความเดือดร้อนของคุณยายและน้องเนี่ย

ตอนนี้นายจิรพงศ์ยินดีหรือว่าน้องยิ้ววัยยี่สิบเอ็ดปี
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายจ้าง
ที่ไปทำงานครั้งล่าสุดห้าพฤษภาคมเนี่ย
งานแสดงพลุแล้วก็ไปทดสอบจุดพลุแล้วก็ระเบิดใส่ตัวเองเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ไปเจอเด็กวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่งในบ้านบอกว่าเจ้าของบ้านไปที่สถานีตำรวจหนองปลือ
ก็ไม่รู้ไปทำอะไรให้ข้อมูลหรือสอบปากคำหรืออะไรยังไงนะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลองเดินดูในพื้นที่ในบ้านนะครับ
ก็พบอุปกรณ์คล้ายทำพลุอยู่เยอะแถวหลังบ้าน
สักพักหนึ่งเด็กที่อยู่ในบ้านก็มาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเดินทางไปโรงพยาบาลกันหมดแล้ว
โรงพยาบาลพระหลพลพยุหเสนาที่น้องยิ้วรักษาอาการอยู่
ก็เลยกลับไปที่โรงพยาบาลกันอีกรอบหนึ่งเผื่อจะเจอนายจ้างเผื่อจะได้พูดคุยเรื่องความช่วยเหลืออะไร
ก็เลยต้องตามความคืบหน้ากันต่อว่าจะมีการช่วยเหลือเยียวยากันได้ยังไงบ้างเนี่ย